ข่าวส่งทีมล่วงหน้าไปหนึ่งชุดดิฉันพาคุณผู้ชมต่อเลยค่ะไปที่บ้าน
นนคูณอำเภอกบินบุรีจังหวัดปลาจีนบุรีนะคะเขาบอกว่าที่นั่นเนี่ยชาวบ้านเห็น
ดวงไฟประหลาดมันวิบวิบวิบวิบวับ
แต่ที่เห็นนี่ ดวงไฟ อันนี้ ไฟฉายของ ชาวบ้านนะ อันนี้ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่ไฟฉาย อันนี้ ไฟฉาย

แต่ก็ไม่สามารถพิสูจน์ได้ว่ามันคืออะไรไงคะ
ทีมข่าวลงพื้นที่ไปพิสูจน์เรื่องนี้นะคะ
ไปที่บ้านของคุณลักษวงศ์มีตาวง
อยู่ที่บ้านเลขที่ห้าสิบสองทับสามบ้านโนนคูณ
หมู่สิบเจ็ดตำบลเมืองเก่าอำเภอกบินบุรี
จังหวัดปลาจีนบุรีเมื่อวานนี้ช่วงค่ำ
บ้านหลังนี้อยู่อย่างโดดเดี่ยวเดียวดายอยู่กลางทุ่งนาค่ะ

คุณลักษณะวงเนี่ยคนที่เห็นดวงไฟเนี่ยเล่าบอกว่า
เหตุการณ์เกิดขึ้นคือช่วงเที่ยงคืนวันศุกร์ที่ผ่านมา
ตอนนั้นเขาออกมายืนนอกบ้าน
แล้วก็เห็นดวงไฟกลมขนาดใหญ่กว่ากำปั้น
ลอยไปลอยมาลอยมาลอยไป

ถ่ายคลิปบันทึกไว้
จู่ดวงไฟนั้นก็ดูเหมือนว่าจะลอยห่างออกไป

วิ่งตามไปถ่ายใกล้เออก็กล้านะ
จนกระทั่งแสงนั้นลอยหายไป
นำมาขยายดูก็เห็นลักษณะคล้ายกับใบหน้าคน
ซึ่งโอ้โหพอเป็นแบบนี้ตกใจสิคะ
ส่วนตัวเขาเชื่อว่ามันคือผีโพงค่ะ
ผมคิดว่าเป็นว่านครับ
พวกผีโพงว่านอะไรพวกพวกนี้ครับผม

คนแถวนี้เขาเคยเห็นกันอยู่นะแต่นานมากนานมาก
นานมากแล้วครับเพื่อนก็เคยเจออยู่นู่น
ลอยหากินนู่นกินนี่ตามป่าตรงนู้น
แล้วคุณค่ะขณะที่ทีมข่าว
กำลังพูดคุยกับคุณลักษวงศ์อยู่เนี่ยนะครับ
ปรากฏว่าเฮ้ยทีมข่าวของเราเห็นค่ะ
เห็นดวงไฟสีแดงลอยอยู่ในป่าข้างสระน้ำ
ซึ่งจุดนี้เป็นจุดเดียวที่กับคุณลักษวงศ์

ทีมข่าวของเราก็เลยพยายามบันทึกภาพไว้
แต่ไม่นานนักค่ะดวงไฟก็ลอยหายไปนะคะ
พอนำภาพมาให้คุณลักษวงศ์ดูปรากฏว่า
คุณลักษวงศ์ยืนยันบอกว่าเฮ้ยดวงไฟแบบเดียวกันเลยอะ

หลังจากนั้นทีมข่าวก็นั่งรออีกหลายชั่วโมง

ก็เลยเอาล่ะกลับบ้านก่อนกลับมาพักผ่อนกันก่อนนะคะ
นอกจากนี้ยังมีโอกาสไปพูดคุยกับ
คนที่อาศัยอยู่ในระแวกนั้นคุณบังอ่อน

คืนวันที่สิบธันวาคมที่ผ่านมา
ช่วงสักประมาณห้าทุ่มถึงเที่ยงคืน
เธอก็เห็นนะดวงไฟสีเขียวส้มลอยไปลอยมาอยู่เหนือต้นไม้

ซึ่งเป็นในทิศทางเดียวกับของคุณลักษวงศ์
แล้วคืนต่อมาคุณลักษวงศ์ก็มาพบแสงไฟประหลาดเช่นเดียวกัน
คุณบังออนยังบอกด้วยว่าไม่รู้สึกกลัว